เปลี่ยนข่าวจากเรื่องเหม็นไม่น่าพิสมัย
มาดูเรื่องอันนี้ดีกว่าปังชา
ปังชาดราม่าต่อเนื่องมากจริงนะดอม
ตั้งแต่เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไป
ปรากฏว่าเรื่องนี้ในมุมดีมันก็มีนะ
จำเจ้าของร้านปังชาที่เมื่อวานพี่เบิร์ตเล่าว่าอะไรนะ

กลายเป็นว่าตอนนี้คิวเต็มจ้ะคิวแน่นจ้ะ
ขายดีคนไปต่อคิวกันเพียบเลยค่ะ
ก็ขอให้กำลังใจด้วยนะแล้วก็สู้ๆ
เพราะว่าเราเราค้าขายโดยสุจริต

ภาษาไทยเนี่ยชื่อซ้ำกันก็มี
คนไม่รู้จักกันนี่นามสกุลเดียวกันเยอะแยะไป
โอ้ยนี่มีลูกค้ามาให้กำลังใจกับเจ้าของร้าน

พี่เบิร์ตนี่ร้านปังชาอยู่ที่เขตเทศบาลนครเชียงราย
โต๊ะเต็มจนต้องนั่งรอเรียกคิวอะค่ะ

คือลูกค้าเขาก็จะมาทานพวกอาหารเครื่องดื่มที่มันมีหลากหลาย
ที่สำคัญอยากมาให้กำลังใจเจ้าของร้านด้วยพี่วีรชาติ
แล้วก็ย้ำว่าสู้นะคนเราทำมาหากิน
แล้วร้านเองก็เก็บภาพบรรยากาศลูกค้าแน่น ๆ แบบนี้แล้วเอาไปโพสต์
บอกว่าขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ฮิวใจเราได้เป็นอย่างดีเลยและ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเช่นกันครับ อ๋อ
นี่พี่วีรชาติบอกว่าตอนแรกนะพอรู้ว่าจะโดนฟ้อง ร้อยสองล้านเนี่ยครับ
ผมกับเมียแล้วก็ครอบครัวเครียดมาก
ไม่อยากให้เมียเดือดร้อนไงที่บอกเป็นข่าวว่าอะไรนะ

แต่ทีนี้พอหลังจากเป็นข่าวเนี่ยคนมาให้กำลังใจเพียบเลย
คู่กรณีที่อ้างว่าติดต่อผ่านสื่อมาเพื่อขอโทษ
ยืนยันนะพี่เขาบอกพี่วีรชาติบอกว่า
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางฝั่งคู่กรณีนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องดราม่านี้เอาจริง
มีนะยังมีต่อยังไม่จบให้ดูไผ่ทองไอศครีมหน่อย

ขอข้าวเหนียวด้วย ผ่านมาหลายสิบปี มีร้านไอศครีม ร้านคาเฟ่เยอะแยะเลยที่เขาพัฒนาเอาพวกขนมปังแพรเนี่ยมาทำเป็นขนมปังเนี่ยอย่างเงี้ย เป็น โทสต์บ้างเป็นอะไรบ้าง ครับ อืม
ก็นี่เขาบอกว่าต่อยอดความอร่อยกันมาเรื่อยไผ่ทองไอศครีมเนี่ยเขาบอกเขาภูมิใจนะ
ที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวัฒนธรรมอาหารสตรีทฟู้ดของไทย แล้วก็ไม่สงวนสิทธิ์ความอร่อยนี้ ฮะ
นั่นแปลว่าอะไรอะอยากให้ทุกคนได้กินของแบบอร่อยๆค่ะดังนั้นใครจะเอาไปทำเนี่ยไม่ว่านะเขาติดแฮชแท็กบอกว่าไอติมขนมปังชาไทยใครๆก็กินได้แฮชแท็ก
ไอติมใส่ขนมปังแฮชแท็กชาไทยแบบนี้ แล้วไปดูนะเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่าบอกเลยนะ แบรนด์ไผ่ทองไอศครีมเนี่ยเจอเรื่องโดนลอกเลียนแบบเยอะมาก
ชอบชอบ เออพี่เดี๋ยวจบข่าวนี้เราต้องไปดักรอข้างหลัง
อฟฟิศเราแล้วล่ะ พี่ไม่เคยกินไอศกรีมรสนี้จริงๆพาพี่ไปกินหน่อย
ชาไทยใช่ไหม เออเออไม่เคยไม่เคย มีหรือเปล่านะใกล้ๆไทยรัฐ
เหมือนจะมีไอติมมะพร้าว แต่หายไปละ แต่ว่า เออเหรอ เออนะฮะ
ราม่าปังชายังมีต่อคุณผู้ชมฮะ นึกถึงโลโก้หญิง ไทย ผู้หญิง ผู้หญิงอ่า
กล้าวมัดผมเป็นมวยไว้ ใส่คาดอกไว้แล้วก็ยื่นมือ ค่ะ
แล้วตรงนั้นมันจะมีถ้วยถ้วยปังชาอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะอ่า
อันนี้แต่ปรากฏว่ามันไปไปคล้ายอะ ไปคล้ายกับแบรนด์
สุราแบรนด์หนึ่งซึ่งคนออกแบบเขาบอกว่า ก่อนจะไปยื่นโนติสให้
ร้านอื่นน่ะ ดูโลโก้ร้านตัวเองก่อนไหม เออว่ามัน มาคล้าย อะไรหรือ อ๋ อนี่ ไงนี่ไง
เปล่าครูบิ๊กพีรมนชมทวัฒน์ครับเป็นเจ้าของร้านอาภรณ์งามอ่า
สตูดิโอเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องแต่งกายไทยโบราณ โพสต์ แล้วก็ถามว่า
นี่ภาพวาดลายเส้นหญิงชุดไทยนั่งพับเพียบกล้าวผมมวยแบบเนี้ยยื่นมือขวาเหยียดยาวนั่นน่ะ
ทางร้านปังชาคิดเองหรือเปล่าหรือเอาแบบจากที่ไหนมาวาด
นี่คุณผู้ชมเปรียบเทียบให้ดูเลยนะ ภาพผู้หญิงใส่ชุดไทยอันนั้น อ่า
ตัวครูบิ๊กเป็นคนออกแบบครับให้กับปฏิทินสุรายี่ห้อหนึ่ง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบหกปีที่แล้ว อ่า
แล้วพอเอามาเปรียบเทียบดูคุณผู้ชมก็มีความคล้ายอยู่พอสมควร
นี่วงให้ดูเลยนะชาวเน็ตมาวงให้ดูว่าตรงไหนเหมือนบ้าง
บางคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่าร้านปังชา
เอารูปที่ครูบิ๊กออกแบบไว้เนี่ยมาเป็น ref อ่ามาเป็น reference
เป็นแรงบันดาลใจในการทำ เป็นแรงบันดาลใจเหมือนเดิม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
เห็นเขาไปยื่นโนติสเรียกค่าเสียหายจากร้านอื่นที่บอกว่าไป ลอกเลียนปังชาเขาก็ตังหงิดตังหงิด
ขึ้นมาฟังครูบิ๊กหน่อยฮะ
มันไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่มันมีความคล้ายนะฮะ
มันมีความคล้ายในเชิง ถ้าผู้หญิงที่นั่งนะฮะ
ท่าทางในชุดไทยแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งเอ่อ
ใส่ชุดไทยที่เป็นรัดอกกระโจมอกนะครับ
พันผ้าแถบนุ่งผ้าสิ้นแล้วก็ผายมือด้วยมือแขนขวา
แล้วก็มี รูปที่อยู่บนบนขวดอย่างนี้ครับก็เห็นว่ามันก็คล้าย
แต่มันเป็นภาพลายเส้นมันไม่ได้เอาภาพถ่ายไปทำ
ส่วนที่เจ้าของร้านปังชาเนี่ยอ้างว่า ก็เขาจ้าง นักเขียน แบบมานะครับ พันผ้าแถบ หนึ่งพัน
ก็เป็นไปได้ว่านักเขียนแบบเนี่ยไปหารูปแรงบันดาลใจ
หาเรฟมาแล้วก็เลยวาดมันก็เลยบังเอิญเหมือน
แล้วถ้าเป็นการลอกมาล่ะครูบิ๊กจะฟ้องไหม
ครูบิ๊กบอกว่าไม่ฟ้อง ก็ถือว่าเป็นการได้รับแรงบันดาลใจ

ที่งานเก่าของเขาตั้งแต่ปีห้าศูนย์เนี่ย ถูกเผยแพร่ ครับ
แล้วมีคนเอาไปเป็นเรฟก็เป็นเรื่องที่ดี

เอาจริงเรื่องมันไม่จบแค่นั้นจริงนะคุณผู้ชม

เจ้าของร้านเนี่ยค่ะคุณนุ๊กเหรอ?
คุณนุ๊กบอกว่าก็โดนฟ้องเหมือนกัน
เรียกสองล้านเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยใช่ค่ะ โดนยื่นเหมือน
ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าตกเทรนด์
ร้านนุ๊กก็โดนเบาสองล้านเองเปลี่ยนถ้วยแทบไม่ทัน
เขาไม่ให้ใช้ถ้วยเหมือนเขาที่เราซื้อมาจากจตุจักร

เดี๋ยวแล้วถ้วยจะไปซื้อจากจตุจักร
ที่เขาขายให้คนทั่วไป แล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงอะ เออ
ค่ะนี่แหละงงเลยอะ
โอ้โห ตอนแรก้เราเห็นไอ้ถ้วยแบบนี้มีขายในออนไลน์ใช่ไหมโอ ย

แต่นี่กลายเป็นซื้อที่จตุจักร ตั้ง นานแล้ว แต่นั้นเขา บอกว่า
ใช่เพราะว่าทางร้านที่เขาเป็นประเด็นออกมา
เขาบอกว่าเขาอะไรนะมีลิขสิทธิ์เรื่องของการออกแบบ
ใช่ไหมออกแบบผลิตภัณฑ์ห้ามใช้ถ้วยเหมือน

โหมันจะไม่จบง่ายสิ
จะทำธุรกิจกันทีตรวจสอบกัน

แต่ว่าเจ้าของร้านปังชาบอกว่า